คุณผู้ชมคะมีเรื่องอยากจะมาเตือนค่ะถ้าสมมติว่าอยากจะดื่มเหล้าสังสรรค์กันนะ
ดื่มได้แต่อย่าไปคุยกับเพื่อนนะคะ คือดื่มเหล้าเมาคุยกับเพื่อนทีไร
ทะเลาะกันทุกที เป็นแบบนี้ตลอดมาอีกแล้วนะคะเป็นแบบนี้บ่อยค่ะ
ที่สระบุรีค่ะเป็นคนงานชาวเมียนมากินเหล้ากับเพื่อนร่วมชาตินี่แหละ
เหล้าเมาด้วยกันพอเมาได้ที่คุยไม่เข้าหูพูดจาไม่รู้เรื่อง
ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยเอามือตบหัวเขาเขาบันดาลโทษะเลยคว้ามีดแทงเพื่อนเข้าไปหนึ่งแผล
เสียชีวิตเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ที่ตำบลหนองปลาหมอในอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพนแคร์ประสานทีมแพทย์และกู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งลักษณะเนี่ยเป็นห้องแถวปูนชั้นเดียวนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นห้องเช่าเลขที่ห้าค่ะ
ข้างในพบศพของนายเมียหน่ายอูวัยสี่สิบปีชาวเมียนมาร์
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางห้อง
สวมเสื้อยืดสีดำแล้วก็นุ่งผ้าถุงสีดำนะคะ
ตรวจสอบพบบัตรแผลชะกันบริเวณหน้าอกขวาหนึ่งแผล
ในที่เกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้ด้วย
เพราะว่าข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายเกลือเลยค่ะ
ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นพบว่าคนเกาะเหตุก็เป็นเพื่อนชาวเมียนมาร์
พักอาศัยอยู่ห้องเดียวกันกับคนตายนี่แหละ
คือทั้งคู่เนี่ยทำงานรับจ้างอยู่ที่เดียวกัน

แล้วก็เพิ่งจะมาเช่าห้องจุดเกิดเหตุได้แค่เดือนเดียว
ตำรวจก็จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่ไล่ล่าเลยนะคะ
จับตัวผู้ต้องหาได้ที่ห้องเช่าของเพื่อนชาวเมียนมาอีกคนนึง
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่หนึ่งกิโลเมตร
ทราบชื่อคนก่อเหตุก็คือนายตินซออูวัยสี่สิบห้าปี
ไปตรวจค้นในห้องก็เจออาวุธมีดพับปลายแหลมยาวประมาณสิบเซนติเมตร
ซึ่งมีคราบเลือดติดอยู่แล้วก็มีเสื้อผ้าเปื้อนเลือดด้วย

ตินเล่าให้ฟังบอกว่า ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันกับผู้ตายนี่แหละ
อยู่ผู้ตายก็ด่าทอเขาแล้วก็เอามือตบหัวเขา
โกรธมากแล้วก็แค้นมาก เมาด้วย
ก็เลยเอามีดพับที่พกอยู่เนี่ยแทงผู้ตายเข้าไปที่หน้าอกหนึ่งครั้ง
แล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงปล้ำสู้กันจนผู้ตายหมดแรงแล้วก็เสียชีวิต
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่งตัวดำเนินคดีไปแล้วนะคะค่ะ